มาปุ๊บเที่ยงแบบนี้เราขอเสิร์ฟความดราม่าปั๊บให้คุณผู้ชมเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นขาประจำสำหรับเรื่องราวดราม่า
คือจริงเนี่ยคุณบุ๋มปนัดดาไม่ได้จะทำตัวให้เป็นดราม่านะคุณ
แต่ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็เกิดเป็นกระแสหมด
ล่าสุดกับกระแสข่าวที่ว่าซือเจสสั่งลุยบุ๋มปนัดดาค่ะ
ปาดหน้านางงามรุ่นน้องเอาเป็นพรีเซนเตอร์เรื่องของเครื่องสำอางนั่นเอง
แถมเธอเนี่ยยังโดนวิพากษ์วิจารณ์จากบรรดาแฟนนางงามนะคะหรือว่า
ชาวเน็ตที่ไม่ได้รู้เรื่องมีการวิภาควิจารณ์แรงเลย
บอกว่าพี่บุ๋มมาเกาะกระแสนางงามรุ่นน้องน้ำตาลชะลิตาหรือเปล่านะคะ
บุ๋มยืนยันเหมือนกันว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด
เพราะว่าเธอเองไม่ได้จะมาปาดแต่ท้ายที่สุดแล้วเธอเป็นอะไรนั้น

ในลูกทีมนั่นแหละตัวแม่ทีมเขาก็เพิ่งมาเฉลยว่าบุ๋มเป็นผู้บริหาร
มันก็เลยกลายเป็นว่านึกว่าบุ๋มเอามาปาดหน้าน้องน้ำตาลซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคือ

ส่วนแผนการตลาดหรือแผนการเทรนนิ่งเป็นของบุ๋มนะ
เลือกน้องเองเพราะว่าเรามานั่งดูไงค่ะ
ว่าผู้หญิงไทยตัวแทนหญิงไทยที่สวยที่สุดก็ต้องเป็นน้อง
ตัวแป้งชาลิงเนี่ยคือบุ๋มเองเนี่ยมาเป็นผู้บริหารเอง
ฉันจะทำคลิปอะไรฉันจะแจกของอะไรหรืออะไรพวกนี้
โดยที่ไม่มีทางที่จะมานั่งปาดหน้าน้อง
น้องแฟนนางงามบางคนคือบางทีรักจนแบบพูดแรงไปนิดนึง
ว่าอะไร ยายป้านี่อีกแล้วเหรอปาดหน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยฉันจ้างน้องเขา ฉันไม่ได้มาปาดหน้าน้องฉันไม่มีทางมานั่งทำร้ายน้องนางงามหรอกบอกว่าโชคดีที่ออกมาเคลียร์เร็วพอออกมาเคลียร์เร็วทุกอย่างเนี่ยดราม่าต่างๆมันก็เลยหยุดเร็วแต่เพียงแต่ว่าทำไมว่าชีวิตผมเจอดราม่าง่ายมากอะมันก็แค่แบบสะอึกบ้างแค่นั้นเอง ชัดเจนนะคะไม่ได้ปาดค่ะแต่
เป็นผู้ว่าจ้างน้องน้ำตาลด้วยซ้ำเพราะว่าเธอเป็นซีอีโอเป็น
เจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางก็ลองติดตามกันดู
แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ใจเย็น

หนึ่งนะคะเป็นการรวมนางงาม สามสิบ เวทีทั่วประเทศไทยเลย

เออนะคะท่าทางจะรวมความสวยไว้ในเวทีเดียวนะคะ